ท่านที่เคยไปเที่ยวภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็น่าจะทราบว่าโอ้โหโค้งเยอะมาก
ใช่ค่ะ นะแล้วขับรถเนี่ยจะเป็นที่ไหนถ้าเจอทางโค้งมันก็ต้องระวัง
ใช่ต้องระวังมากแล้วก็ทางโค้งแซงไม่ได้อยู่แล้วเส้นทึบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดูนะฮะรถกระบะสองคันนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะนี่ครับ
โอ้โหนี่ฮะอันนี้เป็นภาพที่แซงไปนะครับ
แล้วดูตรงนี้นะครับ ค่ะ รถคันนี้นะฮะ

มีเฉียวมีเบียด โอ้
แต่คันข้างหน้าไปนู่นเลยฮะ โอ้โห ค่ะตกไปหลายทางเลย
คือทางโค้งกำลังลงด้วยไงเป็นขาลงด้วยนะคะ
แล้วมันเป็นแบบตัวเอสแล้วเอสอีกอ่ะใช่ไหม
นู่นอยู่ตรงนู้นฮะนั่นภาพจากกล้องหน้ารถหลังรถคันนี้เนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ได้หมด
คันนี้คือคันที่คว่ำนะครับแต่มีคันนี้ด้วยนะเห็นไหม นี่ฮะ ไปชนคันอื่นนี่ค่ะ
ก็เจ้าของรถที่มีกล้องบอกว่าแล้ว เห็นไหมฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ อืม

กระจกก็แตกคนขับรถนี่เป็นเจ้าของรีสอร์ท

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ขอเปิดเผยชื่ออะไรก็แล้วกัน

ตำบลบ้านเนินห่างไปสักสิบกิโล

ทำให้รถเสียหลักหมุนข้ามไปอีกเลนนึง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะแซงอะไรขนาดนั้นนะ

แต่คุมรถไม่ได้แล้วนะฮะ

ก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้านะฮะ

ก็รอดตายมาอย่างปฏิหารนะฮะ

ขาลงมานะฮะ รถเสียหลัก แล้วก็ มาชนกันตรงปูนนะฮะ แล้วก็ พลิกคว่ำเลยครับผมแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินทางราชการไม่เสียหาย
เป็นคนในพื้นที่เราเองคนในพื้นที่เรานะครับ

มีอะไรอยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวไหมครับ

ก็ฝากเตือนให้ครับ

แล้วก็อย่าจี้ตูดเขาเยอะ

คนที่เห็นคลิปก็วิภาควิจารณ์กันเยอะแล้วฮะ

แต่คันที่เขาตกลงไปเขายืนยันว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแซง

ล้อมันสะบัดแล้วเสียหลักพุ่งไปอีกเลนหนึ่ง
ก็เลยต้องบังคับกลับเข้ามาแต่มันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็ระวังกันกันแล้วกันฮะ นะคะ